นะคะเธออายุยี่สิบสองเพิ่งได้งานใหม่คุณคิง

ปรากฏว่านัดเพื่อนไปฉลองขี่รถกลับบ้านถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
สะดุดเสร็จร่างเธอกระเด็นรถที่ตามมาทับศีรษะเธอเลยค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์ภาพมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็สังเกตว่ามันมืดเนอะกลางคืนแล้วด้วย
มีมอเตอร์ไซค์ที่เหมือนพยายามชะลอจอดว่าเห็นว่าเอ๊ะมีคนเนี่ยรถล้มเหมือนจะช่วยเหลือ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้กล้องวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าร้านอาหารใกล้ตรงนั้นเลย
นี่คือถนนหมายเลขสามสี่หกราชพฤกษ์บางบัวทองค่ะ

ร่างของคนขี่ก็กระเด็นแล้วถลาย
มอเตอร์ไซค์เองก็ถลายไปกับถนนเหมือนกัน

คนขี่เนี่ยคือนางสาวชุติรัฐแซ่อึ้งอายุ ยี่สิบสอง ปี

ตำรวจเนี่ยพอตอนที่ลงไปตรวจสอบนะคะในที่เกิดเหตุ
เจอร่างของนางสาวชุติรัฐอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้า
ศีรษะเนี่ยแตกนะคะเลือดไหลนองเต็มพื้นเลย
ขาทั้งสองข้างแล้วก็ใบหน้าเนี่ยมีรอยถูกล้อรถทับ

เจอรถของทางด้านของคนตายเนี่ยจอดล้มคว่ำอยู่ตรงบริเวณไหลทาง

ว่าคนตายน่าจะขี่รถมาจากปฐุมธานี

มาถึงจุดนี้ถนนคุณผู้ชมสังเกตถนนนะคะ
มันขลุขระแบบนี้มีลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อคุณคิงดู
แล้วเป็นตลอดระยะไกลเลยพอสมควรเหมือนกันนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไฟแสงสว่างมันไม่เพียงพอ
เป็นไปได้ว่าคนขี่หรือผู้ตายขี่มาแล้วสะดุดหลุมตรงบริเวณนี้
ทำให้รถล้มร่างก็เลยกระเด็นไปกลางถนน
พอเธอกระเด็นไปกลางถนนจังหวะมีรถมาพอดี
ก็เลยกลายเป็นว่ารถมาทับบริเวณศีรษะเธอ

แล้วคนขับรถคันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ช่วยเหลือด้วยนะคะ

เพื่อนคนตายบอกแบบนี้ว่าเมื่อคืนนัดกินข้าวกัน

กำลังจะเริ่มงานวันจันนี้แล้ว
แต่กลายเป็นว่าทำไมถึงดึกแล้วเพื่อนก็ยังไม่โทรมา
สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นมารู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วแบบนี้
ก็อยากจะขอให้ตำรวจตามหาตัวคนขับรถ
ที่ทับเพื่อนจนเสียชีวิตมาดำเนินคดีด้วยค่ะ